เริ่มกันที่โค้ชด่วนดานัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
พอใจค่ะหลังจากที่ทีมตบลูกยางสาวไทยชนะปอร์โตริโกไป สามต่อหนึ่ง เซต ส่งท้ายในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ
ส่วนเป้าหมายต่อไปนะคะก็คือติดหนึ่งในแปดของศึกชิงแชมป์เอเชียเพื่อให้ได้สิทธิ์ไปลุ้นตั๋วโอลิมปิกรอบที่สองในการแข่งขันรอบคัดเลือกโซนเอเชียเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
โดยการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบ ที่กรุงโซลเกาหลีใต้
จะแข่งขันกัน สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดค่ะ
ส่วนวอเล็กบอลชายไทยอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี
ชนะเลิศแห่งเอเชียที่แข่งขันกันที่เมียนมานะคะ
เวลาสี่โมงสิบห้านาที
และสามารถชมเทปบันทึกการแข่งขัน
ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีค่ะ